วันนี้พระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปโรงพยาบาลสิริราช ด้านประชาชนต่างเฝ้าดูพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิดด้วยความห่วงใย
ตลอดทั้งวันวันนี้มีประสบกนิกรจำนวนมากเดินทางไปเฝ้าติดตามฟังข่าวพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกโรงพยาบาลสิริราช
บางคนเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืน นอนค้างที่โรงพยาบาลด้วยความห่วงใย
ส่วนช่วงเช้าประสบกนิกรได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากนั้นเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสิริราช เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสิริราช
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
เสด็จไปยังโรงพยาบาลสิริราช เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสิริราช
เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที คุณพลอยไพลินเจนเซ่น และคุณสิริกิติยาเจนเซ่น
พระธิดาในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา

ไปยังโรงพยาบาลสิริราช
ต่อมาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา

เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสิริราช
นอกจากนี้ยังมีประชาชนเป็นจำนวนมาก
มาร่วมกันสวดโพชังคปริต
ซึ่งเป็นบทสวดขจัดโรคภัยไข้เจ็บ

ให้ความสนใจมารายงานอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
และนี่คือบรรยากาศสดนะคะ
สดมาจากโรงพยาบาลสิริราช
เป็นบรรยากาศของประสบกนิกรชาวไทยนะคะ
ที่ไปร่วมรับฟังข่าวนะคะ
หลังจากที่มีแถลงการจากสำนักพระราชวัง

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ตลอดทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ประสบกนิกรชาวไทยทั่วทุกหมู่เหล่า

ต่างได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลสิริราช
เพื่อเฝ้าติดตามพระอาการประชวน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิด
ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะคะ
บางคนนอนค้างคืน ส่วนมากได้ร่วมกันสวดมนต์ค่ะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางคนหลังจากที่ได้รับฟังแถลงการแล้วก็ยังไม่อยากเชื่อนะคะ
ว่าจะได้รับทราบกับข่าวเศร้าในวันนี้
เชื่อว่าพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกคนก็คงมีความรู้สึกเศร้าใจไม่ต่างกันค่ะ
เราได้เห็นนะคะว่า ต่างได้พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีชมพูนะคะ
เป็น สี เสื้อของวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ และ ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแรงที่จะได้ส่งให้ถึงพระองค์ให้พ่อหลวงทรงมีพลานามัยที่แข็งแรงค่ะ